กรณีของพระพุทธอิสระ
อันนี้คืออย่างที่บอกว่าไม่ได้เกี่ยวเนื่องกัน
แต่ว่าเหตุการณ์ของพระพุทธอิสระเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปบุกจับกลุ่มตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะ
โดยการบุกตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มนำกำลังเข้าไปตรวจค้นเนี่ย

ไปจับกลุ่มพระพุทธอิสระคากุฏิเลยนะคะข้อหา
เป็นผู้ใช้ผู้อื่นทำร้ายเจ้าหน้าที่พนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่จนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เป็นผู้ใช้ให้ร่วมหน่วงเหนียวกักขัง
เป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นข่มขืนใจ

และอีกหนึ่งกรณีก็คือการปลอมแปลงพระปรมาพิไทย

คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ที่วัดอ้อน้อยที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
พลตำรวจตรีอภิชาติสิริสิทธิ์รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย
ก็นำกำลังตำรวจหน่วยคอมมันโดแบบอาวุธครบมือค่ะ
พร้อมกับหมายจับสารอาญาไปควบคุมตัวพระพุทธอิสระ
ปฏิบัติการนี้ก็เกิดขึ้นแต่เช้านะฮะหกโมงเช้าเมื่อวานนะครับ
ใช่ค่ะก็ไปตรวจค้นในวัดสี่จุดนะคะ
ก็คือบริเวณแหล่งผลิตสมุนไพรอาคารอโรคยาเพศัตริย์
บริเวณมูลนิธิธรรมอิสระตรวจสอบเอกสารต่าง
บริเวณกุฏิพระพุทธอิสระกลางทุ่งนาแล้วก็โรงทานวัดอ้อน้อย
ซึ่งพนักงานสอบสวนได้ควบคุมตัวพระพุทธอิสระ
มาขออำนาจศาลฝากขังที่สารอาญารัชดา
ใช้เวลาสอบปากคำอยู่นานค่ะนานกว่าห้าชั่วโมง
ในความผิดสองข้อหาเมื่อสักครู่ที่บอกไป
ไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นผู้ใช้ยุโยงส่งเสริม
ผู้อื่นทำร้ายร่างกายตำรวจจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ข้อหาใช้ให้คนอื่นหน่วงเหนียวกักขังให้ข่มขืนใจ
และข้อหาใช้ให้ผู้อื่นปล้นทรัพย์ในฐานะเป็นอ้างยี่ซ่องโจร
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนปี สองพัน
ที่มีการจัดตั้งกลุ่มชุมนุมที่ถนนแจ้งวัฒนะ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือเรื่องของการแอบอ้าง
ใช้พระปรมาพิไทยพปรแล้วก็สก.
กรณีจัดสร้างพระเครื่องนาคปรกรุ่นหนึ่งในปัตตภี
ที่พระพุทธอิสระจัดสร้างขึ้น

โดยข้อมูลจากการสอบปากคำของตำรวจนะคะ
ก็ปรากฏว่าพระพุทธอิสระเนี่ยให้การปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหา
ทีนี้เมื่อตำรวจคุมตัวพระพุทธอิสระมาถึงด้านหลังศาล
ซึ่งตรงนั้นเป็นห้องคุมตัวผู้ต้องหา
ที่จะเข้าไปสู่ห้องพิจารณาคดีเนี่ยนะคะ
ก็มีกลุ่มมวลชนที่เดินทางมามาให้กำลังใจ
กลุ่มคนที่เขาอยากเลือกตั้งก่อนหน้านี้อยู่ก่อนแล้วนะ
ก็เลยมีการตะโกนโหร้องด่าทอพระพุทธอิสระด้วยความไม่พอใจ
ทีนี้ทางพระพุทธอิสระเนี่ยสีหน้าก็ยิ้มแย้มเล็กน้อย
เจ้าหน้าที่ก็พยายามหยุดการกระทำของกลุ่มดังกล่าว
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ของศาล
แล้วก็เหตุการณ์ต่างมันสิ้นสุดลง
ตอนที่พระพุทธอิสระเดินเข้าสู่ห้องพักที่คุมขังไปนะคะ
พระพุทธอิสระแต่งกายชุดขาวออกมาแล้วนะฮะ

เพราะถือว่าเป็นการศึกแล้วนะครับ
แล้วก็ถูกควบคุมตัวส่งสารฝากขังนะฮะ
ส่วนท้ายคำร้องของพนักงานสอบสวนนะคะ
ก็มีการคัดค้านการประกันตัวในคดีนี้
แต่ทีนี้ในระหว่างการพิจารณาเนี่ย
เจ้าหน้าที่ศาลมีการเชิญพระพิสุชั้นผู้ใหญ่สามรูป

สารก็อนุญาตตามคำร้องของพนักงานสอบสวน
รับฝากขังพระพุทธอิสระผลัดแรกเนี่ยสิบสองวันนะคะ
แล้วก็ให้นำตัวไปคุมตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ

เดินทางไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เพื่อทำการลาศิกขาให้กับพระพุทธอิสระ

หลังจากนั้นค่ะพระพุทธอิสระหรือว่า
ชื่อจริงก็คือนายสุวิทย์ทองประเสริฐ
ก็ถูกเจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัวลงห้องพิจารณา
ไม่ได้มา ในรถคุมขังของเรือนจำนะนี่ฮะนี่ฮะ
นี่ฮะนี่ฮะชุดขาวแล้วนะครับ
กับศึกแล้วนะครับ ค่ะก็ไม่ได้มาในรถคุมขังของเรือนจำที่รวมกันกับผู้ต้องขังอื่นทั่วไป
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ราชธรรมจัดรถคุมขังพิเศษเอาไว้ให้
สีหน้าสีตาเท่าที่นักข่าวของเราสังเกตแล้วก็รายงานมานะคะ

ว่าสีหน้าสีตาของพระพุทธอิสระค่อนข้างมีความกังวลอย่างชัดเจน

มีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่ศรัทธาก็เดินทางมาให้กำลังใจ
ตะโกนเรียกชื่อหลวงปู่หลวงปู่อย่างดังเลยนะคะ
มีการเคาะประตูเรียกแล้วก็เสียงที่
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ยินต่อไปนี้มีเสียงร้องไห้
ระงมเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวฟังเสียงช่วงนี้หน่อยละกันค่ะ
เราไม่อยากเราไม่อยากจะเห็นพระแบบนี้เลยเพราะหลวงปู่

มันยิงเท่าไรตายไม่รู้เท่าไหร่
แต่ผลที่พวกเราได้รับอันนี้เหรอ อันนี้เหรอ ยัง
น้อยก็มันไม่รู้สิพี่ ที่ผ่านมาเราเห็นว่ามันเป็นการไม่ไม่ไม่เป็นธรรมกับทางฝั่งของเรา มา
แล้วบางครั้งพี่ก็เข้าใจนะว่าบางครั้ง
เราก็มีผิดมีถูกใช่ไหมแต่ต้องขนาดนี้
กันเลยเหรอพี่ก็ไม่เข้าใจอะ แล้วก็ดูพวกเรา
เป็นตายมันเท่าไหร่เพราะอะไรเราช้า

ถ้าไม่ถึงมันขนาดนี้แหละพี่ว่า

กันว่าเราจะเป็นจะตายแต่เราก็ทนออกเอาแล้วก็ออกมาเพราะเรารักบ้าน
เมืองเรารักประเทศนี้แล้วก็เราก็ทำดีมาตลอด จนถึงมันขนาดนี้แล้วพี่ว่า เราก็นั่น นึกว่าเขาคงเขาไม่นั่นแหละเขาไม่ไม่รู้ไม่รู้จะเรียกร้องอะไรแล้วแต่พวกเราก็ไม่ที่ว่าพวกเราก็ต้องทำของเราต่อไปทำของเราต่อไป
คือตอนที่ญาติโยมเห็นพระพุทธอิสระนะครับที่ตอนนั้นเคารพนับถือ

เพราะว่าใส่ชุดขาวออกมานะฮะโอ้โหทุกคนถึงก็ปล่อยโฮเลย
แล้วก็หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่รัชธรรมก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมง

อดีตพระพุทธอิสระเนี่ยนะคะเดินทางมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ขั้นตอนหลังจากนั้นอดีตพระพุทธอิสระ
ถูกควบคุมตัวไปที่แดนแรกรับผู้ต้องขังใหม่
แล้วก็ต้องมีการเอาตัวไปตรวจสอบร่างกายอย่างละเอียด
เพื่อดูว่ามีอาการเจ็บป่วยมีโรคประจำตัวอะไรไหม

แล้วก็ใช้เวลาในการปรับตัวระยะหนึ่ง
ก่อนที่จะแยกแดนไปตามโทษที่ถูกคุมขังต่อไปด้วยนะคะ
เรื่องนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่เองไม่ว่าจะเป็นกองปราบเอง
ก็บอกว่าเป็นการทำงานตามขั้นตามตอนของกฎหมาย
ส่วนผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าต้องตรวจสอบถ้าผิดก็ว่าไปตามผิด
ถ้าไม่ผิดก็ว่ากันไปนะครับ
ส่วนนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
รัฐมนตรีกำกับดูแลเรื่องของสำนักพุทธ
ก็บอกขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการสอบสวนขยายผลเป็นการดำเนินการ
ตามข้อมูลที่ปรากฏสำหรับการดำเนินการในส่วนของคณะสงฆ์นั้น
ก็จะประกอบไปด้วยกฎหมายมหาเทระสมาคมและพระธรรมวินัยนั่นเองนะครับ
ส่วนหลายคนเป็นห่วงมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ก็ย้ำว่าต้องดูไปตามข้อกฎหมายนะครับ